แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าการรำบวงสวงที่ปกติจะมาอยู่รวมกัน

ที่รวบรวมภาพแต่ละมุมแต่ละกล้องแต่ละจุด
ให้เห็นว่านางรำแต่ละคนอยู่ไหนกันบ้าง

คือการรำบวงสวงของประเพณีที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
เป็นการรำบวงสวงสะดุดีกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม

ล่ะค่ะเพราะว่าปีก่อนก็จะมารวมตัวกัน
อนุสาวรีแล้วก็รำพร้อมกันเป็นร้อยคนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าปีนี้มันโควิดสิบเก้ามาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะ

จัดก็ต้องจัดอะเอาแบบใหม่แล้วกัน

หรือว่าพอมารวมตัวกันได้เล็กน้อย
ไม่ถือกับเป็นการแออัดก็ได้เหมือนกัน
ประชุมออนไลน์นั่นแหละคุณผู้ชม นะคะ
ของเทศบาลนครอุดรธานี
จอใหญ่ไปเลยบริเวณหน้าอนุสาวรีพลตรีพระเจ้าบรมวงเธอ
กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะ

ก็จะมีคนไปร่วมพิธีไม่กี่คนหรอกนะคะ
ท่านผู้ว่าก็ยืนชมภาพการรำ

เป็นการบวงสวงตามสถานการณ์

อาจจะมีการจัดประเพณีรำบวงสวงแบบเดิม
ขึ้นมาชดเชยอีกครั้งหนึ่งเมื่อสถานการณ์ผ่านไปนะคะ
ก็ต้องปรับตัวกันทุกภาคส่วนจริง

ที่มีการผสมผสานระหว่างการอนุรักษ์ประเพณีกับการใช้ชีวิตแบบ New Normal ด้วย
ดูแล้วมันก็เพิดเพลินเจริญใจดีนะ